คุณผู้ชมครับมาถึงช่วงเวลาของคนที่เป็นสมาชิกชมรมของผม
ชมรมคนนิยมตัวเลข
คุณผู้ชมสมัครสมาคมนี้หรือยัง
ไปดูกันหน่อยนะฮะถึงแม้ช่วงที่ผ่านมาหลายคนอาจจะผิดหวัง
ไม่สมหวังกับเรื่องของตัวเลขแต่ว่าเราก็ยังต้องสู้กันต่อไปนะครับ
เริ่มกันที่สำนักงานตลาดการค้าชายแดนไทยกัมพูชาอยู่ที่บ้านแหลมครับ
เลขที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามหมู่สี่ตำบลเทพนิมิตรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
ที่นี่มันไม่ใช่แค่สำนักงานตลาดการค้าชายแดนอย่างเดียว
แต่ว่าเขามีรูปปั้นไอ้ไข่ด้วยนะสะพายปืนนะฮะ
ที่วัดทัพใส่มามอบให้ไว้แล้วก็ตั้งเอาไว้ที่นี่
เพื่อให้พนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยบูชากันเพื่อความเป็นสิริมงคล
เพราะทำการค้าจะได้แบบเออค้าขายดีมีโชคมีลาบ
คนไปเจรจาการค้าก็จะได้แบบเออสบายอกสบายใจกันไป
อย่างเช่นงวดที่ผ่านมาคือสิบเจ็ดมกราคมนะฮะ
มีพนักงานที่นี่ถูกรางวัลด้วยครับนะก็เลยต้องไปจุดทูบ
ขอบพระคุณไอ้ไข่กันหน่อยบางคนก็เอาเงินสดเนี่ยไปเสียบไว้ที่มือของไอ้ไข่
ไม่พลาดก็ไปจุดประทัดด้วยแล้วก็นี่เอาเลขปลายประทัดมาแขวนไว้ที่มือของไอ้ไข่ด้วย
เดี๋ยวจะนำไปเสี่ยงโชคในงวดถัดไปนะครับ
ส่วนไอ้ไข่โคตรเศรษฐีวัดปางมะกงตำบลปิงโค้งอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ไอ้ไข่บนดอยสูงทิวทัศน์ดีเนี่ยตั้งแต่นำมาตั้งที่วัดก็ให้โชคต่อเนื่องเลยนะฮะ
อย่างแม่ค้าขายลอตเตอรี่รายนี้นะครับนำประทัดสองหมื่นนัดมาจุดแก้บนในไข่
หลังจากบนไว้บอกว่าลอตเตอรี่งวดสิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะ
มันขายยากเหลือเกินเพราะว่าผลกระทบจากโรคโควิดสิบเก้า
ขอให้ขายให้หมดด้วยคุณผู้ชมครับจากนั้นไม่นานฮะ
ก็มีคนมาติดต่อขอซื้อจนเกือบหมด ไอ้เกือบหมดก็ดีแล้ว
แต่ไอ้ที่เหลือนะครับถูกรางวัลด้วยฮะ
เธอเลยต้องรีบมาแก้บนแบบนี้แหละครับ
ไปต่อเนื่องเลยนะคะที่วัดโลสุธาวาสตำบล ลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
นี่ค่ะคุณผู้ชมพระครูนิเทศธรรมรสเจ้าอาวาสของวัดนะฮะ
ทำพิธีบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดมีลูกศิษย์ลูกหามาร่วมงานเยอะเลยล่ะค่ะ
หนึ่งในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดก็คือกุมารเทพฤษนะคะ
อันเชิญวิญญาณเทพมาสิงสถิตในร่างกุมารทอง
แล้วจะบอกว่าแต่ละวันเนี่ยคนมากลับไหว้ขอโชคขอลาบกันอย่างต่อเนื่อง
และได้โชคลาภกันทุกงวดใช้คำว่างวดคุณรู้นะหมายถึงอะไรนะ
หลังเสร็จสิ้นพิธีก็ไปล้วงหายเสี่ยงทายได้ตัวเลขมานั่นแหละยังพูดไม่ทันจบเลยได้ตัวเลขมาสองตัว
เป็นเลขอะไรนั่นแหละดูเอาเองค่ะเมื่อสักครู่นะเลขไทยนะคะ
ครับย้ำว่าเป็นความเชื่อสู่บุคคลนะครับ
ปิดท้ายที่วัดเทพนิมิตสว่างธรรมครับตำบลหนองปริงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะฮะ
ชาวบ้านก็นำอาหารคาวหวานไปแก้บนไอ้ไข่วัดเทพนะฮะ
หลังจากที่ถูกรางวัลงวดที่ผ่านมาบางคนได้ไปครึ่งแสน
อย่างเช่นนางลมโชยหรือว่าป้าเม้าคนนี้ไปแก้บนก็บอกว่า
โอ้ยเมื่อคืนก่อนนะดิฉันฝันว่าไอ้ไข่ไปหาที่บ้าน
ก็ถามเอาแล้วป้าป้าเม้าบ้านป้าเลขที่บ้านอะไร
ป้าเม้าก็บอกว่าเลขที่บ้านฉันเนี่ยนะเจ็ดศูนย์เก้าทับสี่
คุยกันไปคุยกันมาเขาบอกว่าไอ้ไข่เนี่ยไปขึ้น
ไปขึ้นรถทหารทะเบียนเจ็ดหกสี่สามกลับไปคันนี้ครับนะฮะ
ก็เลยต้องนำขออภัยเจ็ดสี่หกสามนะฮะเจ็ดสี่หกสามนะฮะ
ก็เลยนำรถอันนี้มาให้พร้อมกับเขียนเลขทะเบียนรถเอาไว้ด้วย
ที่เห็นนั้นคือในฝันนะฮะไอ้ไข่ไปหาที่บ้านแล้ว
ขึ้นรถทหารทะเบียนเจ็ดสี่หกสามเห็นในฝัน
ก็เลยเอาทะเบียนนี้มาเขียนในรถของเล่นแล้วก็นำมาถวายนะครับ
แล้วก็จุดประทัดหนึ่งพันนัดเป็นการแก้บนด้วย
เมาก็บอกว่าเออไม่รู้ว่าไอ้ไข่จะมาบอกโชคลาภป้าอีกหรือเปล่า
ก็เลยมาจุดทูปซะหน่อยนะครับ